ที่เลื่อนเนี่ยก็เพื่อสนับสนุนให้กำลังพลไปใช้สิทธิเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรในวันที่ สิบสี่ พฤษภาคมก่อน
จากนั้นวันรุ่งขึ้นค่อยเข้าประจำการในกรมกองที่จัดสรรไว้ครับ
ดังนั้นทุกคนที่มีสิทธิเลือกตั้งก็อย่านอนหลับทับสิทธิ์กันนะครับ
เรื่องนี้ก็ต้องบอกกันครับเพราะว่ามีการแชร์โพสต์ว่าสำนักงานสลากเปิดขายเลขสลากสามหลักให้รางวัลตั้งแต่บาทละ หนึ่งร้อยถึง หนึ่งพัน บาท
ตอนนี้เขายังอยู่ในขั้นตอนออกผลิตภัณฑ์ใหม่อยู่เลยครับซึ่งต้องไปทำประกาศกำหนดประเภทและรูปแบบสลากกินแบ่งรัฐบาลรูปแบบใหม่เพื่อนำมาเสนอครม.พิจารณาเห็นชอบอีกครั้ง
จากนั้นก็จะกำหนดช่วงเวลาช่องทางและวิธีการจำหน่ายอีกครั้งหนึ่ง ดังนั้นใครได้ข้อมูลนี้อย่าไปเชื่อและอย่าไปแชร์ต่อนะครับ
และต้องย้ำกันเลยครับโดยกรมอุตุนิยมวิทยาเตือนพายุฤดูร้อนถล่มประเทศไทยสามสิบเก้าจังหวัดในช่วง หกถึงเก้า เมษายนนี้ครับ
เนื่องจากความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นกำลังปานกลางจากจีนแผ่ปกคลุมตะวันออก และภาคตะวันออกเฉียงเหนือรวมไปถึงทะเลจีนใต้มาถึงภาคตะวันออกภาคกลางแล้วก็กรุงเทพและปริมณฑลภาคเหนือก็โดนด้วยตามลำดับครับ
แล้วมาปะทะกับลมใต้และลมตะวันออกเฉียงเหนือที่ได้พัดนำความชื้นจากอ่าวไทยและอากาศร้อนถึงร้อนจัด
ลักษณะอากาศเช่นนี้ครับจะทำให้เกิดพายุฤดูร้อนพายุฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรง
จะมีจังหวัดที่ได้รับผลกระทบ สามสิบเก้า จังหวัดครับ